เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ท่านว่าการท่านผู้ว่าการการ ธนาคารแห่งประเทศไทย
ท่านเลขาสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ท่านผู้บริหารของกลุ่มไทยรัฐทุกๆท่าน
แขกผู้มีเกียรติที่รับฟังอยู่ที่นี่และอยู่ที่ทางบ้านผ่านออนไลน์ทุกๆทุกคน
ก่อนอื่นผมเองก็ได้รับมอบหมายจากพณท่านนายกรัฐมนตรี
ให้มาร่วมในวาระพิเศษครั้งนี้
ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษสำคัญครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถือว่าเป็นสถาบันของสื่อมวลชน
ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาในวันนี้

ผมรู้จักไทยรัฐ ตั้งแต่จำความได้
ถือว่าเป็นแฟนประจำกัน
วันนี้ก็ได้มีโอกาสพบกับคอลัมนิสต์ที่อยากจะเจอ
ไม่ว่าจะเป็น พี่ซูมนะ
คอลัมน์เฮหะพาที

ไม่เคยลืมที่เห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นผู้นำที่ดูแลความต้องการของประชาชนอยู่ตลอด
ผมยังจำได้ในวัยเด็ก

ที่ท่านเอาหนังนิยายกำลังภายใน นะครับมาลงนะครับดิดดาบวงพระจันทร์นะครับ คื
ธรรมดาผมไม่ค่อยได้อ่าน แต่ว่าได้อ่านจากไทยรัฐ
เลยรู้จัก ยุทธจอมยุทธที่ชื่อว่าเต็งพงนะครับ
ที่ยังขาดอยู่คือยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมแท่นพิมพ์ยักษ์เนี่ยแหละครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันในเวลานั้นอยู่ตลอดเวลา
นี่แหละครับคือสิ่งที่ที่ติดตาม
แล้ววันนี้ก็ยังเป็นสมาชิกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่ทุกวัน
เพราะถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความหลากหลาย
และให้ความสนใจกับสื่อมวลชนกับความต้องการเป็นสื่อมวลชน
ที่ต้องการความของผู้อ่านทุกๆคน
นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นสถาบัน
วันนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่มอบหมายให้ผมมาท่านเดียว
มอบหมายมาอีกสามท่าน
ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอาคม
หรือที่ผมเรียกว่าพี่อาคม
และท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
หรือที่เรียกว่าผมก็สนิทกันเรียกว่าดรนกนะครับ
ก็ถือว่าป้ายแดงกันทั้งสองคน

นะครับ นะครับ น่าจะนานที่สุด
ในบรรดา สี่คนที่มาแต่
แต่เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ได้ได้ทราบนะครับ
ว่า เราทุกคน ล้วนแต่ อยู่ในเหตุการณ์และได้ช่วยรัฐบาล
มีส่วนร่วมในรัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว
โดยส่วนตัวผมเองก็เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
ดอกเตอร์เศรษฐพุทธก็เช่นเดียวกัน
พี่อาคมไม่ต้องพูดท่านร่วมคณะรัฐมนตรีในชุดประยุทธ์หนึ่ง ในช่วงคสช.ด้วยซ้ำไป
ส่วนท่านเลขาอูหรือดนุชาก็เป็นท่านรองเลขามาโดยตลอด
ตรงนี้ก็อยากจะให้พวกเราได้ความมั่นใจว่านี่คือทีม
ทีมที่ทำงานร่วมกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วและเข้าใจ
เข้าใจถึงบริบทของประเทศไทย
เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
และยังเข้าใจต่อไปว่ามันเกิดเมื่อเกิดโควิดแล้วเนี่ย

ต้องยอมรับว่าณเวลานั้นทุกคนตกใจอย่างที่พี่หยีได้กล่าวมา

เพราะเหตุการณ์นี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ไม่เคยมีใครแก้ไขได้มาก่อน
ผู้ที่เคยมีความเข้าใจเรื่องนี้
เรื่องโรคระบาดรุนแรงระดับทั่วโลก

เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับทุกๆคน
เพราะเราบริหารไม่ได้บริหารความเสี่ยง
เราบริหารความไม่แน่นอน
เพราะฉะนั้นวิธีการก็จะต้องดูเป็นช่วงๆ

ดูทุกความคืบหน้า

และพัฒนาตัวเราเองต่อๆไป
แต่ก็ต้องเรียนนะครับว่า
ตรงนี้ ถือว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ประสบความสำเร็จอย่างมาก
ผมอยากให้สิ่งที่พี่หยีขึ้นมาพูด
แล้วก็ผมฟังจากเสียงก็รู้ว่า
เป็นเรื่องที่ที่ไม่เคยเจอจริง

แล้วผมก็เชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้

แล้วก็เป็นห่วงมาก

กระทรวงสาธารณสุขไทย

ไม่สามารถที่จะรับมือกับ

ถ้าเราจำกันได้

กระทรวงสาธารณสุขว่ากันไปก่อน
วันที่เราเห็นท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ศูนย์บัญชาการที่มีนายกรัฐมนตรี

ความรู้สึกตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้มาดำรงตำแหน่ง

แล้วก็เดาไปข้างหน้า

ความรักคือการอยู่ห่างกัน

โลโก้ของหลายบริษัท
ยังจะต้องมีระยะห่างนะครับ

ความรักคือการอยู่ห่างกัน

จัดการของศูนย์บริหารโควิด

ได้ ดำเนินการเรื่องนี้
และทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย

และอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ถ้าเราติดตามทางทีวีของศูนย์สบค.
เราจะพบแผนที่ประเทศไทยค่อยๆเป็นสีแดง สีแดง สีแดง สีแดง
จนครบ เจ็ดสิบ จังหวัด เหลืออยู่เพียงสองจังหวัดเอง
ที่ไม่มีการติดเชื้อโควิดใดๆทั้งสิ้น และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเห็นสีเขียว
สีเขียว สีเขียวกลับมา ในระยะเวลาสามเดือน แต่สามเดือนนั้นเราอยู่ด้วยความไม่แน่ใจ
เราอยู่ด้วยความไม่มีทางออก ธุรกิจไม่รู้จะปรับตัวอย่างไร
แต่ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับด้วยรัฐบาลอย่างเดียวคงไม่พอ
ผมคิดว่าถ้าเราจะต้องขอบคุณก็คือต้องขอบคุณคนไทยทุกๆคน ที่ทำให้สามเดือนนั้น
เป็นสามเดือนแห่งการจดจำที่เราจะต้องจำกันให้ได้ว่า
ณวันที่เรารู้สึกแย่ที่สุดเนี่ยเราเดินฝ่าพวกนี้มาได้กันอย่างไร
เพราะเราร่วมไม้ร่วมมือกัน เราแบ่งปันนะครับ เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันที่ ที่เป็นความจดจำ
และผมเชื่อว่าน่าจะเป็นความจดจำของคนไทยทั้งประเทศ
และเราจะไม่ลืมสิ่งเหล่านี้ว่าเราร่วมไม้ร่วมมือกันและฝ่าฟันตรงนี้มาได้
รัฐบาลเองก็ทุ่มเทนะครับค่าใช้จ่ายในช่วงเวลานั้นยอมรับมหาศาล
เม็ดเงินที่ใช้ในการดูแลเยียวยา รวมๆกันแล้วทั้งโดยตรงโดยอ้อม ก็แปดแสนกว่าล้าน
โดยตรงก็คือเยียวยาโดยตรงเลยคนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่อ่อนแอและเปราะบางนะครับ ก็ตรงนั้นก็ สี่แสนกว่า แล้วก็ยังมีเงินหมุนเวียนสร้างส
ที่จะเคลื่อนไหวกันไปได้ อีกประมาณสักสามแสนกว่าล้าน ตรงนั้นก็คือสิ่งที่รัฐบาลได้พยายามที่จะทำแลก แลกกับอะไรครับ
แลกกับความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ของพวกเรา
ในขณะที่ประเทศอื่นยังเจอปัญหานี้กันอยู่อีกมากมาย
ไม่ต้องไกลนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายประเทศก็ยังเจอปัญหาเช่นนี้
แม้กระทั่งประเทศในตะวันตกเองก็ตามนะครับที่ที่ก็ยังแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ตก
ผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยได้ผ่านตรงนี้มาจากการค่อยๆร่วมไม้ร่วมมือกัน แล้วก็ผ่อนคลาย
รัฐบาลก็ผ่อนคลายผ่อนคลายมาตามลำดับ
ตามลำดับจนกระทั่งเรามีชีวิตที่เป็นอยู่กันอย่างนี้ เป็นชีวิตที่ไม่ต้องมีระยะห่าง
ระยะห่างไม่ใช่เป็นการแสดงความรักอีกต่อไป หน้ากากอนามัยไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องใส่อยู่ตลอดเวลา
ผมคิดว่าเรามีความสุขเกือบจะเติมเต็ม นะครับของคนไทยที่เราเคยมีอยู่
แต่แน่นอนมีอุตสาหกรรมที่เรายังเปิดประเทศได้ไม่ครบถ้วน
มีอุตสาหกรรมที่ยังเดือดร้อนได้รับผลกระทบ
อุตสาหกรรมที่เราต้องพึ่งพิงโดยเฉพาะประเทศไทยเรา
เราพึ่งพิงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรม ส่งออกซึ่งเป็นธุรกิจที่
ที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมด้วยเพราะสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของโลกก็
แย่หรือถดถอยไปด้วยนะครับสองธุรกิจหรือสองอุตสาหกรรมนี้ก็ได้รับความเดือดร้อน
สิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายเพื่อเป็นแนวทางที่จะเยียวยาและฟื้นฟูต่อเนื่องหลังจากมาตรการผ่อนคลายต่างๆนั้นก็คือ
มาตรการที่ร่วมไทยสร้างชาตินะครับ ไม่ให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่เพียงถ่ายเดียว ให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลร่วมกับภาคประชาชน ในทุกๆกรณีจะมีรัฐบาลอยู่
มาตรการที่ออกมาถ้าท่านจะสังเกตไม่ว่าจะเป็นไทยมีงานทำเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่งช็อปดีมีคืน หรือมาตรการอื่นๆที่ออกมา
เป็นมาตรการที่พวกเราทุกคนมีส่วนในการที่จะฟื้นฟูประเทศไทย เยียวยาประเทศไทย เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกัน ให้กับใครครับ ให้กับคนที่ยังเปราะบาง อุตสาหกรรมที่ยังอ่อนแอต้องช่วยเหลือเขา เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับ โครงการแรกของเราดูเหมือนจะเที่ยวด้วยกันช่วงแรกจะอืดๆหน่อย
นะครับ ประชาชนจะไม่ค่อยเข้าใจเข้าถึงยาก นะครับ แต่จากการที่ทุกคนได้สัมผัสหรือมีประสบการณ์
วันนี้เที่ยวด้วยกันก็กลับมาเป็นที่นิยมเป็นที่พูดถึง คนไทยเดินทางไกลขึ้น ในช่วงสาม สองเดือนที่ผ่านก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเราเริ่มบินกันแล้วก่อนหน้านั้นเราไม่บิน
เราไม่บิน นะครับเราอยู่ในพื้นที่สามร้อยกิโลเมตรที่รถยนต์จะวิ่งถึง และเราไม่ใช้เครื่องบินกันก็จะเดือดร้อนในเขต ท่องเที่ยวที่เป็นชายทะเลหรือเป็นบริเวณที่อยู่ไกลกว่าสามร้อยกิโลเมตร
แต่วันนี้ดีขึ้นมาก ทั้งเชียงใหม่ทั้งสมุยคนกล้าขึ้น รัฐบาลก็สนับสนุนขึ้น เป็นที่เรื่องที่น่าดีใจ ดีใจเพราะรัฐบาลเราเห็น เราเห็นถึงความรู้สึกของประชาชนที่ได้สัมผัสการนำเงินไปให้เพียงอย่างเดียว มันไม่ ไม่ได้เกิดความรู้สึกของการผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยกัน นะครับ เป็นการ การวิธีการที่เรามีส่วนร่วมกันทั้ง

เราจึงจัดเป็น หมวดหมวดหมวดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่พยายามจะกระตุ้นและก็เสริมสร้าง และค่อยๆพัฒนาสร้างแรงจูงใจให้กับคนไทยทุกๆคน ได้มีส่วนร่วมในการที่จะ พาประเทศไทยให้รอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวหรือการร่วมมือดังกล่าวเป็นที่น่าดีใจนะครับว่าดัชนี
จะเป็นดัชนีของความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ดัชนีการผลิต ดัชนีทุกๆตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ห้า เดือน ประชาชนทั่วไปอาจจะยังไม่รู้สึกนะครับ มันค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา นี่คือในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ในการดูแลผู้ที่อ่อนแอและได้รับผลกระทบ ซึ่งในช่วง

นี่คืออีกประการหนึ่ง ที่ช่วยบรรเทา ช่วยเหลือ ให้ ผู้ประกอบการไทย มี ช่องทางมีระยะเวลาในการปรับตัวให้หายตกใจจากปัญหาโควิด
เดิมทีเนี่ยผมก็ห่วง แล้วก็ห่วงมากด้วย
ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีคลังท่านอาพีอาคมก็ห่วง ท่านว่าท
ท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ห่วง
ท่านประธานสมาคมธนาคารไทยก็ห่วง
ว่าเมื่อครบกำหนดการพักหนี้ประมาณเดือนตุลาคมเนี่ย
จะมีมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นหนี้ที่มีปัญหา

แล้วก็ผมคิดว่าพลังของการร่วมไม้และร่วมมือกัน
แล้วก็การปรับตัวของผู้ประกอบการ
ตัวเลขที่พอประคับประคองกันไปได้
และพอชำระหนี้ได้เนี่ยสูงพอสมควร
ก็คืออยู่ประมาณสัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมๆกัน
ยังมี หกเปอร์เซ็นต์ ที่ยังมีปัญหาที่ต้องรอการแก้ไขอยู่
ส่วนรายย่อยอีกสิบกว่าล้านรายนั้นนี่ก็
ทาง ธนาคารพาณิชย์ธนาคารของรัฐที่เกี่ยวข้อง
ก็ให้การพิจารณาที่จะต่อเป็นลายๆไป
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นความพร้อม
เรามาถึงจุดนี้ได้เรียกว่า
น่าจะพ้นจุดต่ำสุดของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยที่สภาพเศรษฐกิจดีขึ้น
และโดยที่เสถียรภาพทางการเงินและการคลังเรายังดีอยู่มาก ดีอยู่มาก นะครับ
การจัดอันดับความน่าเชื่อถือ
เป็นที่ทราบดีเราไม่ถูกปรับลดอันดับใดๆทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือ เอ่อการมองไปข้างหน้า
มีหลายประเทศยังมี การมองไปข้างหน้าเชิงลบอยู่

ปรับ ปรับการพยากรณ์

ที่เกิดจากโควิดของประเทศไทยปรับให้ดีขึ้น

ในอาเซียนที่เหลือปรับแย่ลงหมดเลย
แต่วันนี้ตัวเลขไตรมาสสามจริงๆพอจะรู้แล้ว
แต่รอประกาศเป็นทางการวันจันทร์
รอประกาศเป็นทางการวันจันทร์อีกทีนึง
ก็เชื่อว่าถ้าเป็นไปตามทิศทางที่ได้กล่าวมา
เราก็จะน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีและดีกว่าในอาเซียน
ถ้าท่านจำกันได้หลายคนนักเศรษฐศาสตร์หลายท่าน
เคยบอกว่าประเทศไทยนี่แหละนะครับ
จะมีการเติบโตน้อยที่สุดในอาเซียน
วันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ครับ ผมคิดว่าไม่ใช่ นะครับ
ถึงสิ้นปีเดี๋ยวเรารอดูกัน

การควบคุมการระมัดระวัง
การการแก้ปัญหาอย่างถูกจุด
ตามตรงประเด็นตามกลุ่มตามพวก
สามารถทำได้ดี
แล้วก็ดีกว่าประเทศอื่นๆที่ทำกัน
ส่วนการแก้ไขปัญหาหนี้
ตรงนี้ก็ผมคิดว่าเราพอประคับประคองกันไปได้
ธนาคารพาณิชย์ไทยเข้มแข็งครับ

เข้มแข็งมากนะครับท่านก็ไม่ประมาทนะครับ

ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นธนาคารที่มีความรอบคอบนะครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ความสำคัญ
กับการสร้างเสถียรภาพ
ทางการธนาคารให้กับประเทศทางการ

นี่คือตัวอย่างของความพยายาม
ของทุกภาคส่วนในประเทศไทย
ท่านถามว่าปีหน้าจะเป็นยังไง
ปีหน้าผมต้องเรียนว่า
ความหวังเรามีนะครับอย่างที่คุณหยีได้กล่าวมานะครับ

มีการพัฒนาวัคซีนผลลัพธ์ของเฟสสามออกมาดีมาก
เรามีโอกาส เรามีโอกาส
แล้วก็มีพัฒนาการ
หลายท่านอาจจะทราบนะครับประเทศไทยโดยรัฐบาลร่วมกับทางกลุ่มเอกชนไทย
ที่มีความสามารถได้รับการ ได้รับการรับรองนะครับ
ที่มีการพัฒนาเรื่องนี้เนี่ยอย่างจริงจังและมีโอกาสสำเร็จสูงเนี่ย
เลือกประเทศไทย เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรในการผลิตวัคซีนตัวนี้ขึ้นมานะครับ
อันนี้ก็เราก็มีส่วนในส่วนนี้เป็นการ เตรียมหรือ hedging ไว้นะครับ
ก็คือปกป้องความเสี่ยงเมื่อเราพร้อมเราได้ทันทีที่มีเราจะพร้อมและเราก็จะลุกขึ้นก่อนคนอื่น
และเดินไปหรือวิ่งไปได้เร็วกว่าคนอื่น นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลทำและจะทำมากกว่านี้อีก นะครับ
และจะทำมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นในปีหน้าปี หกสี่
ผมเชื่อว่าเป็นปีที่เรามีโอกาสมาก ความพร้อมของโครงการต่างๆของรัฐบาล
มีการพัฒนาความพร้อมไปในระหว่างที่เกิดโควิดอยู่ตลอดเวลา
มีไม่กี่ประเทศนะครับ อยากจะย้อนความนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
นอกจากผลงานในเรื่องของโควิดแล้ว ข้อมูลสำคัญเลยเราไม่ใช่ประเทศเล็กๆ
เราเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจอันดับสองของอาเซียน
เรามีเงินสำรองที่มากมายมหาศาล นะครับ แปดจุดห้า ล้านล้าน
เพียงพอเข้มแข็งเรามีตลาดทุนที่เข้มแข็ง
สามารถออกตราสารหนี้ที่ทันสมัยและเป็นที่ยอมรับของโลกได้

ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ประเทศใดประเทศหนึ่ง
เขาก็กู้เฉพาะในประเทศ แต่ว่าเครดิตเรตติ้งเขาก็ยังไม่คุ้มที่จะไปกู้
มันยังมีอัตราที่ยังแพงอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความพร้อมสำคัญ
จะเริ่มการก่อสร้างในปีหน้าเป็นต้นไป
เราจะไม่ไม่ใช่ว่า
เราจะดึงดูดการลงทุนในปีนี้ในปีหน้าให้มาลงทุนทันที
แต่ปีหน้าจะเป็นปีของความ เตรียมพร้อมเชิญชวน
และการลงทุนจริงๆจะเกิดในปี หกสิบห้า
เพราะฉะนั้นในปี หกสี่ พวกเรายังจะต้องพึ่งพาพวกเรานะครับ
การบริโภคในประเทศการลงทุนภาครัฐการลงทุนภาคเอกชน
และอื่นๆเนี่ยยังเป็นกำลังสำคัญ
ที่จะใช้ในการรักษาและก็ดูแลนะครับประเทศไทยให้เติบโตต่อไป
แต่ผมเชื่อว่าภายในกลาง ไตรมาสกลางกลางปีหรือไตรมาสสอง
ผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนจะรู้สึก และรู้สึกและสัมผัสได้
กับการฟื้นตัวของประเทศไทยอย่างจริงจัง
อย่างที่ผมเรียนผมรู้สึกแล้ว แต่เป็นยังเป็นดัชนีแค่นั้นเอง
แต่ความรู้สึกของภาคประชาชนในไตรมาสสองของปีหน้าจะรู้สึกได้
จากความสำเร็จก็ต้องพึ่งอยู่กับความสำเร็จของภาคเอกชนไทย
รัฐบาลเตรียมทุกอย่าง เตรียมทุกอย่างที่จะพร้อมที่สุดเท่าที่จะพร้อมได้
เรื่องความมั่นใจในการลงทุนภาครัฐ
ศูนย์วิจัยขนาดใหญ่ได้มีการก่อสร้างแล้วอีกไม่นานก็จะเสร็จ
สิ่งที่เราต้องการจะทำเราต้องการดึงดูดอุตสาหกรรมใหม่ๆ
ที่ระบุไว้และเราระบุไว้มานานแล้ว
ให้มาลงทุนอย่างจริงจังให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้
เป็นหลักและการส่งออกในสินค้าเดิมๆอยู่เนี่ย
บวกกับอีกห้าอุตสาหกรรมเดิม แล้วก็ยังมีสองอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็นที่ทราบกันดี
แต่เราจะทำให้มันจริงจังให้มันรวดเร็ว
สิ่งที่จะเสริมในปีหน้าของรัฐบาลก็คือจะมีทีมปฏิบัติการเชิงรุก
ผมเรียนนะครับว่าในปี หกสาม ที่เราทำกันมาเนี่ยก็คือเราตั้งรับ ประคับประคอง
แต่ปี หกสี่ ตั้งแต่ปีต้นปีเป็นต้นไปจะปฏิบัติการเชิงรุก
รัฐบาลจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาในประเทศไทย
มาตรการต่างๆได้เริ่มแล้วมาตรการเปิดประเทศสำหรับนักท่องเที่ยว
มาตรการเปิดประเทศสำหรับนักธุรกิจที่ไม่ต้องรอกักตัว สิบสี่ วัน
เพื่อที่จะเข้ามาหาโอกาสลงทุนในประเทศไทย
มาตรการที่เตรียมสำหรับการส่งเสริมการลงทุน
เฉพาะตัวเฉพาะประเภท
มาตรการที่เปิดโอกาสให้ต่างชาติที่สนใจอยากจะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทย
ได้มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทร
พร้อมที่จะอยู่และได้วีซ่าระยะยาวเป็นจำนวน สิบ ปีเป็นอย่างน้อย
ก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วในส่วนนี้และจะดำเนินการอย่างจริงจังนะครับ
แต่สิ่งที่ต้องร่วมมือกันจริงๆ ก็คือภาคเอกชนไทย
ต้องการความมั่นใจจากภาคเอกชนไทย
ผมเชื่อมั่นในภาคสถาบันการเงิน
เอกชนใดมีความพร้อมมีศักยภาพที่จะเติบโต
ผมเชื่อว่า สถาบันการเงินไทยไม่ลังเลที่จะสนับสนุน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกั
สมาคมธนาคารไทย เอกชนไทยทุกภาคส่วนนะครับ
ร่วมกันไปดึงดูด นักลงทุนเข้ามาในประเทศ
ซึ่งวันนี้มีนะครับมีหลายๆบริษัทและผมเชื่อว่าภายในไตรมาสสองของปีหน้า
เราน่าถ้าใช้ความพยายามร่วมกัน
จากข้อดีที่ผมได้ วิเคราะห์อยู่ขณะนี้เนี่ย
หรือผู้ลงทุนขนาดใหญ่เข้ามาตัดสินใจลงทุนในประเทศไทย เป็นตัวนำร่องให้ได้
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ และเราก็จะเห็นการลงทุนอย่างแท้จริงในปี หกห้า
จะเป็นการสอดต่อจากการที่พวกเรา
ทำในปี หกสาม หกสี่ อย่างต่อเนื่อง
และ หกห้า เราก็จะเติบโตอย่างแท้จริงและยั่งยืน
ทำไมต้องเปลี่ยนอยากจะให้เป็นข้อมูลนะครับ
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย สี่สิบ ล้านคน
ทำรายได้ให้เราสองล้านล้าน ต่อหัวห้าหมื่นบาทนะครับ

เราคงไม่อยากเห็นเป็นหกสิบล้านคนและต่อหัวเหลือ สามหมื่น ล้าน
หรือ สี่หมื่น ล้าน นะครับ
เราคงอยากเห็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ย
มีจริงและสนใจประเทศไทยจริงๆ
สนใจจากสิ่งที่คนไทยทุกคนได้แสดงให้คนเขาเห็นแล้วว่า
เราเป็นประเทศที่ปลอดภัย
เป็นประเทศที่ปราศจากความกลัวนะครับ

สาเหตุทำไมที่ผมมั่นใจว่าปีหน้าเราน่าจะปฏิบัติการเชิงรุกได้อย่างดี
และถ้าเราร่วมมือกันนะครับ
จะดึงดูดนักลงทุนมาได้
ก็เพราะว่า นอกจากข้อมูลทางที่มีอยู่แล้วเองเนี่ย
ได้สัมผัสกับบรรดาเอกอัครราชทูต ประเทศแปดประเทศ
ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะโควิดนะครับ
ท่านก็อยู่ประเทศไทยนาน

ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก

ท่านก็คุยกันเองนะครับ

ไม่เอ่ยนามนะครับ

และทำ ทำเป็นข้อเสนอแนะ

เป็นข้อเสนอแนะสิบข้อ
เป็นสิบข้อของความหวังดี

ถ้าประเทศไทยเราร่วมมือกัน
ร่วมมือกันทำสิบข้อนี้แหละ
ประเทศไทยก็จะเป็นหนึ่งในสิบของประเทศที่
ประเทศที่น่าจะลงทุน
น่าจะมีการลงทุนจากต่างประเทศได้อย่างแท้จริง
นี่คือสิ่งที่ที่เสริมเสริมให้ผมมั่นใจได้ว่า
ข้อนี้ ไม่ได้เยอะเลย

เป็นสิบข้อที่เปลี่ยนพวกเรานิดหน่อย
เป็นเรื่องของการทำทุกอย่างให้มันเร็วขึ้น
นะครับและปฏิบัติการเชิงรุกมากขึ้น
ทำทุกอย่างให้มันเป็นใช้เทคโนโลยีมากขึ้น
เพราะเราจะเป็นสังคมสูงวัย

และมีการส่งเสริมการลงทุนที่เหมาะสม
การเตรียมบุคลากรให้พร้อมเพรียง
ผมคิดว่า ผมเชื่อว่าทั้งผมเอง

ท่าน ผู้ มาเสวนาในวันนี้ทั้ง

ที่จะได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน

เรามาร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยกัน

ที่ผมคิดว่าเราเรามีแล้ว
และเราจะทำทุกอย่าง
ให้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนได้จดจำ
ว่าเราเจอสิ่งที่เรายากลำบากในชีวิต

ที่ทำให้ประเทศไทยแข็งแรงขึ้น
และเราจะจำสิ่งนี้ไม่ลืม
ขอบคุณครับ ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านสุพัฒนพงษ์